การลุ้นแชมป์กลับมาสนุกอีกครั้งนะครับหลังจากที่การท่าเรือขึ้นจ่าฝูง
เกมนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับกรมทางหลวงอันดับ
ผ่านไป สิบเจ็ด นาทีนะครับภาสกรสกลวาลีเปิดคิกอินให้กับธีรพัฒน์อาจเดช
วอลเล่จังหวะนี้นะครับให้กรมทางหลวงนำในครึ่งแรกหนึ่งต่อศูนย์
จากจังหวะที่จิรวัตรสอนวิเชียนผ่านบอลให้สุภวุฒิเถื่อนกลาง
ยิงประตูที่ สิบเจ็ด ในฤดูกาลครับให้ทีมเยือนตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
จบเกมก็แบ่งกันไปทีมละแต้ม กรมทางหลวงมีเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ คะแนนนะครับ
ที่จะลงแข่งวันพรุ่งนี้ส่วนชลบุรีมีเพิ่มเป็นห้าสิบแปดแต้มนะครับ
ต้องลุ้นผลของการท่าเรือ คู่นี้คุณผู้ชมติดตามบันทึกการแข่งขันได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ไปดูอีกคู่นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกเกมที่สำคัญนะครับ
เล่นไปไม่ถึง สอง นาทีนะครับ เป็นทีมเยือนการท่าเรือที่มีโอกาสได้เปิดเกมบุกนะครับ
ผ่านบอลให้ธนากุลวิเชียรกุลยิงให้ท่าเรือออกนำ หนึ่งศูนย์ นาที สิบสอง สกอร์ไหลเป็น สองศูนย์ นะครับ
จากการยิงขอนพองมงคลศรีทรัพย์แสงครับ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับท่าเรือตัดบอลได้อีกครั้งนะครับและทำเกมสวนกลับ
ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างเปิดให้กับเลิศชายอิสราสุวิภากรยิงโล่งๆนะครับให้ท่าเรือนำห่างเป็น สาม ต่อ
ทำให้ทีมเยือนเก็บ สาม คะแนนมีเพิ่มเป็น ห้าสิบเก้า แต้มขึ้นเป็นจ่าฝูง
นำหน้าชนบุรีหนึ่งคะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมอีกสองนัด
ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง โอกาสรอดตกชั้นเกือบ
โปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับ สิบหกนาฬิกามี สอง คู่ครับมภาคเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
สมุทรสาครเจอกับสุราธานีและ สิบแปดนาฬิกาอีกสองคู่ครับ
บางกอกซิตี้เจอกับแบงคอก บี ที เอส และมอเกษมบัณฑิตเจอกับศรีปทุมครับ